มาเที่ยวบ้านหนูไหม มีอะไรน่าดู ปีใหม่มงมีแค่เจ็ดวันในหนึ่งปี
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมมาเที่ยวปีใหม่มงค์มีแค่เจ็ดวันในหนึ่งปีช่วงปลายปลายเดือนธันวาคมค่ะ
แหมบรรยากาศเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะคะมีการละเล่นอะไรหลายอย่างเลยที่เราไม่เคยเห็น
และโดยเฉพาะนี่ฟอร์มูล่ามงอยู่ด้านข้างนี้นะคะเขาอยู่นิ่งๆอาจจะดูไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวจะพาขี่นะสนุกสนานมากเลย
แต่ถ้าใครมาเที่ยวประเพณีปีใหม่มงค์ช่วงนี้แหมเหมาะจริงเลยค่ะ
เพราะว่าทางตอนบนของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสาน
ช่วงนี้เช้าเช้าอากาศเย็นดีจังเลยค่ะโดยรวมพื้นที่ประเทศไทยวันนี้นะคะ
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม สาม องศาเซลเซียสแต่ว่าอุณหภูมิก็ยังเย็นสบายอยู่ดี
แต่ ช่วงบ่ายค่ะระมัดระวังกันหน่อยนะคะช่วงบ่ายค่ะอุณหภูมิวูหูกลายเป็นสีส้มเข้มแบบนี้เลยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ อุณหภูมิจะรู้สึกได้มากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
แถมแดดจะแรงด้วยนะคะระวังผิวเสียค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะเน้นๆฝั่งตะวันตกก็คือแถวแถวจังหวัดนครปฐมนะคะจะเห็นว่าช่วงเย็นๆหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องของฝนกันหน่อยฝนทั่วไทยแม้ ลดลงอย่างชัดเจนนะคะต้องปรบมือให้เขาค่ะ
ดีใจกับชาวภาคใต้ด้วยนะคะได้หยุดหายใจหายคอนะคะแต่ก็จะมีลมตะวันตกผ่านเข้ามาเล็กน้อยทางตอนบนของประเทศนะคะ
แถวตรงนู้นจังหวัดเชียงรายค่ะอาจจะทำให้ช่วงบ่ายๆมีฝนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
เรื่องของคลื่นแม้วันนี้ปกติทั่วไปทั้งอันดามันและอ่าวไทยตอนบนตรงนี้นะคะ
คลื่นไม่สูงเท่าไหร่แต่จะมีจุดที่ต้องสังเกตนิดนึงนะคะแถวแถวจังหวัดนราธิวาสจุดนี้ถ้ามีฝนนะ
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กต้องระมัดระวังในการออกเดินเรือหรือว่างดออกจากฝั่งไปก่อนด้วยนะคะ